พี่บุ๋มปนัดดาค่ะถึงกับออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่จังหวัดเชียงใหม่คือมันส่งผลกระทบต่อทุกคนหมดเลย
โดยเฉพาะชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งพี่บุ๋มเองเนี่ยมีบ้านอยู่ที่นั่น
ในช่วงนี้จะพาลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนก็ไม่ได้แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวเชียงใหม่
ที่ต้องเจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า และมลพิษทางอากาศจากไฟไหม้ป่า
คือไฟไหม้ป่าครั้งนี้เขาบอกว่าอากาศที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแย่ที่สุดในโลกเลยนะคุณ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อีกที่ต้องเสี่ยงเข้าไปดับไฟ
อยากให้ทุกคนค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ
มันต้องคนละไม้คนละมือบุ๋มเองก็ช่วยในส่วนของบุ๋มได้
ผมเชื่อว่าคนเชียงใหม่เองหรือว่าคนรอบเองก็พยายามที่จะช่วยตรงนี้อยู่
เราก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพวกเขามากกว่าค่ะ
จริงก่อนหน้านี้ก็มีดาราหลายคนนะที่ลงพื้นที่อย่างคุณเป๊กคุณนิวเองเนี่ยก็ไปช่วยดับไฟป่าด้วย

ใช่ค่ะส่วนใครหลายคนที่อยากจะเห็นนางฟ้าอย่างพี่บุ๋มปนัดดา
โคจรมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับกู้ภัยใจพระอย่างพี่บินบรือฤทธิ์อีกครั้ง
บุ๋มเนี่ยบอกว่าจริงก็มีทักไลน์พูดคุยกันอยู่ตลอดนะ
แต่ตอนนี้แยกย้ายกันลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนกันไปก่อนค่ะ
พี่บินน่าจะเป็นแนวช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะ จะตกสำรวจนะคะ
อาจจะไม่สามารถเซ็นชื่อเข้าไปได้หรือว่าก็ไม่รู้แหละตอนนี้ความยากลำบากมันก็เกิดขึ้นอะเนาะ
เราบุกโรงพยาบาลเขาบุกหาประชาชนหาชุมชนอย่างนี้ค่ะก็มันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วอะ
ทีนี้พวกเราก็ต้องช่วยกันจริงนะคะคนละไม้คนละมืออย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์เองเนี่ยเดินสาย
ทั้งหน้ากากแจกทั้งเงินให้กับพี่น้องประชาชนส่วนทางด้านพี่บุ๋มเองเนี่ยไปทางด้านบุคลากรทางการแพทย์
มอบเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จำเป็นพี่บุ๋มยินดีจัดให้
ซึ้งใจจริงๆนะคะช่วงนี้แหละประชาชนคนไทยเนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกันมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ